ข่าวต่อไปนี้ก็เป็นข่าวจริงค่ะไม่ใช่เฟคนิวส์นะ
คุณผู้ชมที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์กรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ
มีคนคนหนึ่งเข้าไปถ่ายคลิปแล้วพยาบาลกวักมือเลย
นี่มานี่เข้ามาถ่ายข้างในเข้ามาอีกจะได้เห็นข้อมูลว่าจริง
มันเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าผู้ป่วยโควิดล้นโรงพยาบาล
ดูคลิปนี้กันค่ะ เต็มจริงๆนะครับ
โอ้โห นี่คือสภาพจริงๆนะครับ
พวกเราก็ไม่ไหวแล้ว เราไม่ไหวแล้วจริงๆ เหนื่อยจริง
โอ้โห ครับเข้าใจเลยครับ โอ้ย ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากรับนะ
ดันยังไงผู้ป่วยเป็นเป็นร้อยอะ
เขาประสานมาแล้วครับทางญาติ แล้วก็ศูนย์นเรนทรนะครับให้เราเอามานี่ โอ้

ช่วยกันแชร์นะครับคลิปนี้
ช่วยกันแชร์นะครับคลิปนี้
โพสต์ไว้เราหยิบมานำเสนอข่าว
สะท้อนว่าหน้างานจริงมันเกิดอะไรขึ้น

ไม่ไหวแล้วออกซิเจนก็หมด
หมอก็ไม่ไหวพยาบาลก็ไม่ไหว
โรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลตรงนั้นเนี่ยมีพยาบาลสิบคน

นั่งนอนรอรอคิวที่จะได้รับการรักษาผู้ป่วยโควิดทั้งนั้นนะคะ
บอกว่าเสียงจากทีมแพทย์
แท็กออกซิเจนใกล้หมดแล้ว

แท็กทีมแพทย์โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
แถวบางคอแหลมกรุงเทพมหานครนะคะ
แล้วเขาบอกว่าเขาคือนักข่าวจำเป็น
จำเป็นที่จะต้องหยิบคลิปนี้เอามาโพสต์

เยอะค่ะ คนแน่นจริงนะคุณหมอก็ไม่มีพละกำลังจะดูแลได้ทั้งหมดแล้วล่ะ
ไหวแล้วค่ะ ใช่ฮะ ออกเลยนะฮะ